ว่านาทีนี้ เอฟ ซี พ่อหมีแม่หมีได้เตรียมเฮกันอย่างแน่นอน
เพราะว่าล่าสุดได้รับการยืนยันจากเต้ยพงศกรแล้วนะคะ
ว่าตอนนี้เขาเตรียมที่จะบินลัดฟ้าไปสวีทไกลกับคู่จิ้นอย่างเชียร์ที่คำพร

ไม่รู้ถ้าอย่างนั้นไปถามหนุ่มเต้ยกันเลยดีกว่าค่ะ
โปรเจกต์ของพี่เชียร์ครับของพี่เชียร์เป็นโปรเจกต์ของพี่เชียร์
พี่เชียร์เขาเอาผมไปเป็นแบบเหมือนแบบแขกรับเชิญอะไรอย่างนี้
ไปร่วมทริปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไปเที่ยวที่มันดิฟอะไรอย่างเงี้ย เปล่าไปกับผู้โชคดีครับ อ้าวเหรอจะไปสวีทกันสองคนเหรอคะ ขับฟิน
น่าดูเลยนะได้มาเจอกันเนอะก็แฮปปี้ดีนะครับทุกก็ทุกคนก็มีความสุข
แฟนคลับแฟนคลับทุกคนก็มีความสุขครับเมื่อวานนี้ก็
เขาก็ได้รับรางวัลนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะมีภาพสวีทให้แฟนได้ติดตามกันหรือเปล่า

เรื่องงานคู่จิ้นฟินเป็นคู่เชียร์เต้ยแฮปปี้แล้วนะคะ

ซึ่งชีวิตจริงเนี่ยเขามีสาวนอกวงการอยู่ข้างกายอยู่แล้ว
และขอประกาศชัดเลยนะคะว่าจะพักเรื่องเจ้าชู้ครบหลายคน
เขายอมรับแบบตรงแมนเลยว่า
ที่ผ่านมาผมเหนื่อยมากแล้วครับ จับรางแล้วเหรอ?

เมื่อก่อนเจ้าชู้ครับ เราเรียนรู้เยอะใช่ไหม

ถ้าเขามองว่าเราไม่ใช่เขาก็ค่อยเฟสออกมาเป็นเพื่อนกันดีกว่า

เพราะว่าสังคมสมัยนี้มันแคบด้วย
โลกเรามันแคบเลยไปไหนก็รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับสู้แบบ

คุยหลายคนอย่างนี้เขาก็ถ่ายมาแป๊บเดียวอ้าวคุยกับคนนี้อ้าวมาคุยคนนี้ได้ไงอะไรอย่างนี้
ให้เขาทำอะไรแบบที่เราไม่ชอบเราก็ไม่ควรจะทำ ถูกต้องแล้วเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่า